ที่นี่เขาไม่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงหมูแล้วเลี้ยงไก่ดีกว่านี่ไง
เออหมูแพงไม่เลี้ยงก็ได้เลี้ยงไก่ดีกว่านะคะ
ไก่มากมายหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยนับแล้วราวสองร้อยสามร้อยตัวเลยล่ะ
ครับเลี้ยงอยู่ที่บริเวณบ้านพักในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด
บ้านออดตำบล บัวเชษอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ไปคุยกับเจ้าของบ้านนะคะคือพี่ชนะพลมูลจันทร์ค่ะ
พี่เขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยนะขายอาชีพเอ่อไม่ใช่
มีอาชีพขายสินค้าออนไลน์ ขายของออนไลน์
ส่งออกผลไม้ตามฤดูกาลแต่โควิดระบาดมาแบบนี้โอ้โห
ทำมาหากินยากเลยก็เลยหันมาเลี้ยงไก่สายพันธุ์ต่างเอาไว้ขาย
ประกอบกับว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนื้อหมูมันแพงขึ้น
เลยทำให้ไก่ที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยขายดีเป็นก่อเป็นกรรมเท
เทน้ำเทท่าเลยทีเดียว วิธีการของเขาเนี่ย เออ
แบบอิสระเสรีให้น้องไก่เนี่ยเดินหากินอาหารตามธรรมชาตินะคะ
บางครั้งก็จะมีข้าวเมล็ดข้าวเอามาหวาน
ให้มันคุ้ยเขียหากินตามภาษาไก่เอ่ย
เนี่ยเลี้ยงแบบนี้มันมีความสุขนะคุณ
คุณชิสาไก่แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยคุณบอกได้ไหมมันสายพันธุ์อะไรบ้างอะ
มีหลายสายพันธุ์นะมีไก่ดำภูพานคือตัวมันจะดำหมดเลยนะเนื้อน่ะ
กระดูกก็ดำนะมีไก่ดำมองโกเลียมีไก่ดำโปแลนด์
มีไก่ดำตีนโตด้วย
ไก่ดำตีนโตเนี่ยพอมันโตเต็มวัยนั้น
มันจะหนักประมาณสักห้าถึงหกกิโลกรัมเลยคุณ
ถูกค่ะคือขนมันขาวก็จริงแต่พอลอกขนมันออกหมดแล้ว
ถอนขนมันออกหมดแล้วเนื้อมันก็จะดำ

ราคาขายอยู่ที่ตัวละ ห้าพัน บาท

น่าสนใจนะเพราะว่ารายได้ดีจริง
นี่ขนาดตัวนี้ห้าพันใช่ไหม

พวกไก่ดำภูพานเนี่ยก็รายได้ดีขายดีด้วย
เขาไปต้มเป็นยาสมุนไพรทานแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ราคาก็ตัวละสองสามพันเอาก็ว่ากันไป
ทำให้ต่อเดือนพี่เขามีรายได้หลายหมื่นเลย

ช่วงหมูแพงคนก็มากินเนื้อไก่เยอะนะคะ

ไก่พวกนี้นอกจากมันกินข้าวแล้วนะ
มันยังกินฟ้าทลายโจรที่เขาปลูกเอาไว้ด้วยอะคุณ

มันกินฟ้าทลายโจรไง

แต่ไม่ได้เขาบอกว่าจะมากันโควงกันโควิดขนาดนั้น
ไก่ก็จะได้ไม่เป็น ค่ะ เออ